มีความคืบหน้านะคะหลังจากแชร์คลิปกันในโลกออนไลน์ที่มีผู้หญิงสองคนโต้เถียงกันอยู่ที่กาดกองต้า
ถนนคนเดินกลางเมืองลำปางนะคะผู้หญิงคนนึงใส่เสื้อสีแดงผู้หญิงคนนึงใส่เสื้อสีน้ำเงิน
แล้วก็จังหวะที่โตเถียงกันเนี่ยผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเหมือนกับไปถึงเนื้อถึงตัวก่อน
ไปผลักไปตบเขาก่อนแล้วผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินที่อยู่ในคลิปเป็นคนมีชื่อเสียงในพื้นที่ไง
เป็นภรรยาของนักธุรกิจดังในพื้นที่จังหวัดลำปางครับพอคลิปนี้เผยแพร่ไป
ตัวผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงินเขาก็ออกมาให้ข้อมูลออกมาให้สัมภาษณ์
เธอบอกเธอชื่อบุ๋มอายุเนี่ยสามสิบแปดแล้วเธอบอกว่าเธอรู้สึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
เธอไม่ระงับยับยั้งชั่งใจเองเธอผิดเอง
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันมาก่อนคือผู้หญิงเสื้อสีแดงเนี่ยไปโพสต์ต่อว่าเธอในโลกโซเชียลทำให้เธอเสียหาย
พอเธอเดินเจอกลางตลาดก็เลยเอาเลย ยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ อืม
แต่ทีนี้ล่าสุดผู้หญิงเสื้อสีแดงที่ชื่อว่านางสาวนาริสราอายุสามสิบสี่ปีชาวจังหวัดลำปางเหมือนกัน

เขาก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกันมาก่อน จริง เราก็เคยรู้จัก
แต่ก็พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป

ปรับความเข้าใจพร้อมให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดี
ฟังเสียงทั้งสองฝั่งนะคะทั้งผู้หญิงเสื้อน้ำเงินในคลิป

ตอนนั้นเราจัดงานช่วงนั้นเราจัดงาน เก้าสิบ
ค่ะกับร้านชื่อดัง

น้ำเย็นร้านแกนมาค่ะ แล้วก็ เราก็เราก็จัดงานแล้วเราก็
น้องก็โพสต์ข้อความทำให้งานเราเสื่อมเสียค่ะ
สปอนเซอร์ถอดถอน ไม่ร่วมสนับสนุน ตอนนี้เราก็มีปัญหา
เวลาเราไปจัดงานที่ไหนเขาก็ไม่ไม่ร่วมมือกับเราเพราะว่าเหมือนเรา
เหมือนข้อความนี้ค่ะมันทำให้สถานที่จัดงานดูแย่ค่ะ
ดูแย่ลงค่ะ อืมมันก็เป็นปัญหาที่ที่ที่เข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆนะ
ณเวลานั้นนะคะ ก็เลยระหองระแหงมาแล้ว ค่ะระหองระแหงกันแล้วเราก็
ก็เลิกคุยเลิกคบเลิกติดต่อกันค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะเจรจา
กับเขาถ้าเขามาเจรจากับเรา ใช่ค่ะ ทางเราก็ก็พร้อมค่ะ
เพราะว่าอยากจะยุติยุติปัญหายุติความขัดแย้ง
หนูก็ไม่ได้หนูไม่ได้โกรธไม่ได้ติดใจแล้วก็ไม่ได้อะไรเนาะ
แต่เพียงแค่ว่า ถ้าทางทางฝั่งนู้นเขาพร้อมที่จะเข้ามาเจรจา
หรือมาพูดคุยกันมาปรับความเข้าใจกัน
ทางหนูก็ได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่
ท่านท่านก็ให้คำแนะนำว่า
เราก็พร้อมที่ ยินดีที่จะพูด
คุยที่จะเจรจากันค่ะ ก็อยากให้เรื่องมันจบลงได้ดี เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างทำมาหากินด้วยกันทั้งคู่ ไม่ได้อยากมีเรื่องผิดใจหรือบาดหมางกัน ก็อยากให้จบลงด้วย อืม
ทีนี้ก็เลยฝากถึงทุกคนว่าอย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความรุนแรงในการยุติปัญหา
พอปัญหามันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ยากมันกระทบทั้งสองฝ่าย
เครียดทั้งคู่คลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์

ทั่วประเทศใช่ไหมเดี๋ยวนี้สังคมออนไลน์มันไปไกลอยู่ยันชั่วลูกชั่วหลานนะค่ะ